ดาราจะไม่ใช่เหยื่อของคุณอีกต่อไป
เพราะอะไรเพราะว่าเขาจะไม่ทนแล้วค่ะ
ขวัญวรรณญาเจอแบบนี้เข้าไป

เข้าไปแจ้งความที่สพบังใหญ่จังหวัดนนทบุรี

ไปแจ้งความเรียบร้อยทั้งโพสต์วีดีโอข้อความและคอมเมนต์ที่ก่อกวน
มินประมาทด่าทอสาบแช่งและสร้างความเข้าใจผิด
ใจเย็นมานานทั้งเตือนทั้งลบทั้งไล่บล็อกจนหมด
แต่ไม่จบสักทีก็ต้องใช้กฎหมายดำเนินคดีค่ะ
จากนั้นนะน้องเอิ้นขวัญเขาก็มาเล่าให้ฟังนะผ่านไลฟ์
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดนอะไรบ้างเธอบอกว่าโอ้โหพี่
โดนคอมเมนต์ก่อกวนเยอะมากทั้งด่าว่าน้องเนี่ย
เป็นผู้หญิงขายบริการแรง มากนะ แล้วก็ด่าด้วยคำหยาบสาบแช่งให้ไปตายก็มี โอ้ยตาย แล้ว
หรือบางทีก็เจอรูปไว้อะไรทำให้คนเข้าใจว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เดี๋ยวให้ฟังเรื่องราวจากปากของน้องเอิ้นขวัญกันหน่อยค่ะ แล้วล่าสุดคือเอารูปเราอะไปทำขาวดำแล้วใส่ อาร์ ไอ พี และล่าสุดคือเอารูปเราไปทำสไลด์ใส่เพลงธรณีกันแสงเว้ย มันต้องมีปมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันหาคนลงไม่ได้ หรือมันไปทำกับคนอื่นแล้วก็คนอื่นก็ไล่บล็อก เป็นคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นแบบ น้อยมากเลยนะ หยุดทำแล้วก็เลิกทำไม่ว่า
กับเราหรือกับคนอื่นพอ